ก็ปฏิเสธนะครับที่จะตอบคำถาม
ถึงคำพูดของนายกรัฐมนตรี

โดยพูดเพียงว่าคอสชจะต้องดำเนินการ

และจะต้องทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยครับ
คือถ้ามันไม่สงบแล้วมันก็ไม่ไปเดินไปตามรถแมพไม่ได้

นะก็ต้องว่าไปทำให้เกิดความสงบ
และต้องทำให้เกิดรถแมพให้ได้
ขณะที่นายจตุรนฉายแสงแก่นำพักเพื่อไทย
มองว่าหากขอสชจะอยู่ต่อคงไม่มีใครไปห้ามได้นะครับ
แต่ว่าขอให้การทำประชามติเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรมก่อน
และเห็นว่าการที่นายกรัฐมนตรีและผลเอกประวิทย์ประสานเสียงกันว่า
ถ้าบ้านเมืองไม่สงบจะอยู่ยาว
ก็จะทำให้นักลงทุนทั้งในและนอกประเทศ

จากนี้ไปเศรษฐกิจไทยจะยิ่งชะลอตัวมากขึ้น
ส่วนข้อเสนอของประธานนิติบัญญัติแห่งชาติ
เห็นว่าหากท้ายสุดแล้วสารรัฐมนูล

การออกเสียงประชามติมาตรา หกสิบเอ็ด วักสอง
รัฐธรรมนูลก็ควรจะเลื่อนวันลงประชามติออกไปก่อน

ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรียืนยันนะครับ
จะไม่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เลื่อนวันลงประชามติ

เพราะจะขอให้รอคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลออกมาก่อน

ก็จะเลื่อน หากไม่ขัดก็เดินหน้าทำประชามติต่อ ถ้าศาลตัดสินว่ามันขัดมันก็ต้องเลื่อน ไม่ใช่ผมเป็นคนไปสั่งเลื่อน อันที่หนึ่ง อันที่สองก็ขึ้นอยู่ว่าศาลเขาจะพิจารณาเมื่อไหร่ มันพิจารณาทันไหมล่ะก่อนวันที่เจ็ดสิงหาทันไหมเล่า ถ้าทันแล้วมันผิดมันก็ต้องหยุด ถ้าไม่ผิดก็ทำต่อ มันก็มีแค่นี้คำตอบ
ขณะที่การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้นะครับ

ให้ในแพทย์เรวัตวิสรุตเวท

ตามที่คณะกรรมการสัญหาเป็นผู้เสนอชื่อขึ้นมา
ด้วยเสียงเห็นชอบและไม่เห็นชอบที่เท่ากัน

ขณะที่มีผู้งดออกเสียง ยี่สิบสี่ เสียง

ซึ่งมีรายงานว่าสาเหตุที่นายแพทย์เรวัต

จากที่ประชุมสนชเนื่องมาจากในอดีต
เคยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดและสนิทสนม